ที่ปาจีนบุรียังอยู่ที่นี่นะฮะยังไม่ยอมไปไหน
เพราะไปเจออีกหนึ่งเรื่องแปลกเขาบอกว่าทุเรียนนี้มันแปลกจังเลย
พ่อค้าหน้าแผงบอกว่าเอางี้ละกันไม่ขายวางเอาไว้หน้าแผงให้เป็นทุเรียนกวัก

เจ้าของเขาเชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบด้วย
มันยังไงแปลกแบบไหนอะ ก็มันทองซะเหลือเกิน
เอาดูดิเทียบกับทุเรียนลูกอื่นธรรมดาธรรมดาก็จะออกสีแบบนี้
แต่เมื่อเทียบกับไอ้ทุเรียนทองที่เขาว่ากันว่ามันเป็นทองทองทองทองเนี่ยแล้วก็คนละสีเลยนะ
ชัดเจน เออเอาเอาเอาว่ากันไปไปดูกันหน่อยว่ามันมายังไงกับทุเรียนลูกนี้
เจ้าของนะฮะเขาบอกว่าไปรับซื้อทุเรียนมาตั้งห้าตันลูกอื่นก็ปกติ
รูปทรงอาจจะแตกต่างกันออกไปเล็กใหญ่ว่ากันแต่มีลูกนี้ลูกเดียวสีมันเหลืองทองอร่าม
เห็นแล้วเตะตาเตะใจก็เลยเอา ดอกไม้ทูบเทียนมาวางคู่เอาไว้กราบไหว้บูชามันซะเลย
เป็นความเชื่อของเขานะคุณผู้ชมนะแต่ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้
ถ้าในมุมของพ่อค้าอันนี้ผมลองคิดจินตนาการนะมันอาจจะเป็นกุศโลบายก็ได้
ก็เอาทุเรียนที่มันดูทองมากๆสวยมากๆเอาวางเอาไว้หน้าร้านค่ะ
ลูกค้าเห็นแล้วเขาจะได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแปลกใจแวะเวียนที่แผงของเขาร้านของเขา

ร้านเขาจะได้มีโอกาสในการขายทุเรียนได้ไงเออแล้วถามว่าอยู่ที่ไหนอะค่ะ
อยู่แถวตลาดสดอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีมีโอกาสลองแวะไป
เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือลองนับดูแล้ว

นับภูนะไม่ได้นับหนามนะ

นับภูนะถ้านับหนามสามวันสี่วันก็ยังไม่จบ
นับภูเขาบอกว่าคาดว่าจะมีสักสี่ภู

ส่วน สารอื่นเดี๋ยวจะตามมาประกอบกันทีหลัง ยังไงต่อ

นับภูได้แค่สี่มันกินไม่อิ่ม

อีกสักลูกได้ไหม
เป็นขนาดเล็ก นี่ไม่ได้คิดถึงโชคลาภเลย